ไปดูอาม่าอายุเจ็ดสิบฮะถูกวัยรุ่นขโมยเสื้อผ้ามือสองและอ้างตัวห้างตัวว่าเป็นลูกตำรวจ นะครับนะฮะ ค่ะ

ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนนี้นะครับโพสต์ภาพจากกล้องวงจรปิด

สวมเสื้อคลุมสีแดงเข้ามาขโมยเสื้อผ้าในร้านเสื้อผ้ามือสองระบุข้อความว่า

เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมานะครับขโมยของคนแก่จิตใจทำด้วยอะไร
พิกัดหมู่บ้านประชานิเวศสามตัวเมืองนนทบุรี
ล่าสุดนะครับผู้สื่อข่าวนะครับไปที่ร้านเสื้อผ้ามือสองไปเจออาม่าติ๋ว
อายุเจ็ดสิบปีฮะเป็นเจ้าของร้านเล่าบอกว่ามีลูกค้าเข้ามาในร้านแล้วถามว่าทำไมปิดร้านไปตั้งสามวัน
เธอเลยตอบไปว่าขายของไม่ค่อยดีจึงปิดร้านไปจากนั้นนะฮะ
ก็เดินไปแนะนำเสื้อให้กับลูกค้าตามปกติแต่จังหวะที่เธอ
เผลออาม่าเผลอลูกค้าคนดังกล่าวขโมยเสื้อยืดไปสามตัวครับยัด
ใส่เสื้อคลุมสีแดงนั่นไปแหละนะฮะแล้วเดินเนียนออกจากร้านไป ขณะ
ที่ลูกชายของอาม่านะให้ข้อมูลบอกว่าหลังเกิดเหตุครับชายคน
ดังกล่าว ย้อนกลับมาที่ร้านอีกทำทีเหมือนจะมาซื้อของนะฮะ
เขาก็เลยบอกไปว่าไปแจ้งความมาแล้วนะถ้ายอมชดใช้ค่า
เสียหายจะยอมความให้ คู่กรณีปฏิเสธนะครับนะฮะบอกว่าเคยมา
ที่ร้านครั้งแรกนะและอ้างด้วยว่าพ่อผมเป็นตำรวจนะนะฮะให้
รออยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะพาพวกมานั่นนะฮะหลังจากนั้นผู้ชายคนนี้ก็กลับไป
ด้วยความกลัวและเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยก็รีบเก็บของเข้าร้านปิดร้านก่อนเลย ล่าสุดตำรวจสภ.รัตนาธิเบศรไปจับได้แล้วนะผู้ชายที่ขโมยเสื้อร้านอาม่านะฮะนายบุญยฤทธิ์ศรีตองอ่อนอายุสิบเก้าปีรับสารภาพว่านะฮะเข้าไปขโมยของจริงได้เสื้อยืด
ไปสองตัวแล้วก็ไม่ได้ย้อนกลับไปที่ร้านดังกล่าวอีกตามที่
เป็นข่าวแต่เมื่อตำรวจนะครับนำหลักฐานให้ดูนายบุญยฤทธิ์ถึง
จะเข้าไปซื้อของไม่ได้มาขโมยส่วนที่พูดว่าเป็นลูก
ตำรวจน่ะเขาพูดไปด้วยความโมโหเพราะว่าเจ้าของร้านเนี่ย
ถ่ายรูปเขาไว้ยอมรับว่าวันที่เข้าไปขโมยของเนี่ย
ดื่มน้ำต้มใบกระท่อมมาฮะ
เข้าไปครับเดินผมเดินเข้าไปหยิบเสื้อสองตัวนี้พี่
เสื้อสองตัวแล้วผมก็เหน็บใส่เสื้อตัวนี้มา

มีพี่ลูกชายเจ้าของร้านเขาบอกเขาพูดขึ้นมาเลย
เขาบอกว่าเฮ้ยน้องพี่แจ้งความไว้แล้วนะ
แล้วทุกความที่ผมตกใจอะพี่ผมก็รู้แล้วแหละว่าเรื่องอะไร

ผมจำได้แล้วผมบอกมึงรอก่อนเลยเดี๋ยวกูมาคุยกับมึง

ก็เขาบอกว่าเองอ้างอ้างว่าเป็นลูกตำรวจ